เมื่อเช้านำเสนอไปแล้วเป็นภาพเดียวค่ะ

แล้วแต่ละคนเนี่ยทำคอนเทนต์ปังทั้งนั้นเลยค่ะ

ขนลุกสู้นี่ไง

พี่แมน อะมาต่ออีกคู่นึงนะคะ คุณหลุยส์ส เมียบังคับเนี่ยเขาบอกเมียบังคับ

ภาพนี้คุณผู้ชมให้ดูใครเป็นหลุยสก๊อต
คนตรงกลางเสื้อแดงละจ้านะคะ

ชุดเขียวชุดเขียวนั่นจอนนี่อันวาหรือเปล่า?
ใช่ทำไมเธอดูออกอะเออนะคะ
แต่งเป็นผีแม่เลี้ยงใจร้าย

ก็คือภรรยาเขาเองคุณนุ่นละมิดา

แต่พอเคลื่อนไหวโอ้โหตลกมากนะคะ
เขาเรียกว่าแบบคอนเทนต์แบบปังอลังการงาน มากจริงๆเนาะอืมอะ ใช่ค่ะ

ใบเฟิร์นกับนายนพัฒน์
เธอดูสิ จัดเต็มมากคู่นี้เหมือนในนิยายเลยอะพี่แจ๊ค
ผีช่างตัดผมไงล่ะคุณผู้ชม
บอกเลยนะคะเป็นการแต่งผีที่สวยหล่อแล้วก็ดูแพงมาก
ไม่รู้กี่ล้านกี่บาทคุณผู้ชมแต่แพงจริงค่ะ
แล้วดูอินเนอร์ของน้องนายนะคะกับใบเฟิร์น

เชอรี่ จริงแต่ก็จิ้นนะคะอะดูเป็นคู่กันไปเยอะแล้วค่ะ คราวนี้มาดูเดี่ยวๆกันบ้างนะคะ ออกแนว inner หลอนๆเหมือนกัน
เป็นระดับซุปตาเลยค่ะคนแรก
สวยคุณผู้ชมสวยจริงสวย
สวยมากไม่หักคะแนนนะคะแถมเพิ่มให้อีกร้อยด้วยค่ะ
อีกคนนึงก็ต้องตะโกนว่าเธอสวยจริงสวยมากค่ะ
กับลูกผีเด็กนรกจากหนังเรื่องออฟแฟน
ซึ่งความสวยไม่แพ้ใครนะคะให้เต็มร้อยค่ะ
ส่วนความหล่อนความน่ากลัวน้องใหม่ก็มาเต็ม

นี่คือหมากแล้วก็คิมเบอร์รี่คุณผู้ชม

ผีอะไรดูแล้วโรแมนติกมากนะคะ
คิมเบอร์รี่กับลูกสาวลึกลับลูกนี้นะคะ

ดิฉันคิดว่าคุณคิมเขาแต่งเป็นผู้ชาย

คือรวบผมเข้าไปแล้วหน้าคล้ายกันมากจริงนะคะ
แต่ดิฉันถ้าดิฉันเจอผีแบบนี้นะคะ

หล่อนกันไปเท่กันไปน่าดูกันไปนะคะ